เราก็ตามไปให้นะฮะฟังความทั้งสองด้าน
หลังจากเห็นคลิปนี้เริ่มต้นมาจากการให้อาหารแมวจรจัด
ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเออมันก็น่าสงสารนะ
อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้มันเดือดร้อนคนอื่นให้ตรงนี้ไม่ได้
คือฝั่งที่ให้เนี่ยเขาบอกโอ้โหบางคนไปวางยาบ่งยาเบื่อ
เราต้องเลี้ยงดูดูแลมันแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่า
โอ้โหคุณจะไปให้ที่ไหนก็ให้ไปนี่มันเขตบ้านฉันเขตชุมชน
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเอาไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ นี่เป็นสะพานสาธารณะป่ะล่ะ ตรงไหนที่แก ไม่ใช่ นี่ในที่ฉันไม่เกี่ยวที่ฉันนี่นี่นี่นี่ใต้นี้นี่นี่ใต้นี้ แล้วแล้วฉันให้ตรงนี้มัน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องห่วงนะฮะ

ทั้งแกแล้วนะฮะ ทั้งสองคุณพี่นะฮะเดี๋ยวฟังนะครับทีละฝ่ายนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับมีคนที่ไลฟ์เฟซบุ๊กเอาไว้ในช่วงเวลาที่คนที่เป็นเจ้าของคลิปนะ
เขาบอกว่าเขาก็จะไปให้อาหารแมวจรจัดนะแต่ว่าถูกคนที่เขาอยู่บ้านแถวเนี้ย
มาต่อว่าต่อขานนะครับนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
เอาทางฝั่งของเจ้าของคลิปก่อนคนที่ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
หายศผู้สื่อข่าวของเราตามไปคุยด้วยเธอบอกว่าเธอเนี่ยย้ายมาอาศัยอยู่ที่หน้าวัดตำหนักเหนือได้สามปีแล้ว
ก็สังเกตว่าช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยโอ้โหที่แพร่ระบาดอย่างหนัก
มันมีทั้งสุนัขแล้วก็แมวจรจัดตายอย่างไม่รู้สาเหตุประมาณสักยี่สิบตัวได้
นะหมากับแมวจรจัดเธอก็เป็นคนรักสัตว์ก็สำรวจนะ
เดินสำรวจภายในชุมชนนะเออว่าบ้านไหนตรงไหนจุดไหนมีหมามีแมวจรจัด
เธอจะไปช่วยกลัวว่ามันจะถูกฆ่าถูกวางยาเบื่ออะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ไปเจอแมวจรจัดยี่สิบตัวไปอยู่ใต้ทางเดินใกล้กับบ้านป้าเล็กตรงนี้ฮะ
มันเป็นใต้ทางเดินของชุมชนมันเป็นทางเดินของชุมชนเธอยืนยัน
เห็นไหมแมวจรจัดเนี่ยยี่สิบตัวได้ผอมโซเชียน่าสงสาร
แต่มันอยู่ใกล้บ้านป้าเล็กที่ปรากฏในคลิปอยู่ข้างวัดตำหนักเหนือ
เธอก็เอาอาหารไปให้นะอยากจะล่อแมวออกมา
จะได้จับแมวแล้วเอาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแล
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมป้าเล็กถึงมาห้ามนะทั้งทั้งที่ทางอบตบางตะไน
เจ้าของพื้นที่ก็บอกว่าตรงจุดนี้มันคือทางสาธารณะ
ก็มันมีการเตะจนถูกทำร้ายแมวอาจจะช้ำในตายค่ะ
เป็นไปได้แล้วก็อาจจะแล้วก็มีชาวบ้านแอบบอกว่าแมวอะ
ชอบไปย่ำบนหลังคาชาวบ้านก็มีชาวบ้านบางคนอะ
เอาไฟฟ้าช็อตแมวตกล่วงมาตายแล้วก็มีกลุ่มทางนู้นอีก
หมาแมวโดนแต่เขารู้คนแต่เขาไม่บอกอะค่ะ
ว่าวางยาไปกัดไก่เขาเพราะเขาเลี้ยงไก่ปล่อยไงในสวนในป่าทางริมนู้นนะคะ
แล้วทำไมเราถึงสงสัยว่าคนที่ทำหมายเนี่ย เจ้าของบ้านหลังนี้ เอ่อ
ไม่ได้สงสัยค่ะเพียงแต่ว่า ทำไม มันตายแค่นั้นเองค่ะ
ไม่ได้ไปสงสัยเขาค่ะ อ่าทีนี้ก็ต้องฟังอีกฝั่งด้วย นะฮะใช่ค่ะ
ฟังป้าเล็กนะครับทุกผู้ชมครับเออทำไมต้องไปว่าเขาไปห้ามเขานะครับ
คุณสุดปรีดาไปคุยกับป้าเล็กนะครับป้าเล็กที่อยู่ในคลิปเลยนะ
เล็กบอกว่าแมวจรจัดแถวนี้เนี่ยมันก็อยู่มาเป็นยี่สิบปีแล้วนะ
แล้วมีแค่สี่ห้าตัวนะครับที่ผ่านมาตัวป้ากับชาวบ้าน
ก็ให้อาหารมันตลอดเพียงแต่ว่าไม่ได้มีบ้านไหนเขารับเป็นเจ้าภาพ
เอาไปเลี้ยงอย่างเป็นจริงเป็นจังมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ
จนกระทั่งนี่แหละคุณนกเนี่ยเขาก็มาอยู่ในชุมชน
แล้วก็ชอบแอบเอาอาหารมาวางไว้แถวแถวบ้านของป้าเล็ก อืม
ตอนสองสามทุ่มอย่างนี้บางคืนแอบเอามาวางตอนห้าทุ่ม
แมวมันก็มากินพอมันมากินกินไม่หมดส่งกลิ่นเหม็นเน่า
บางทีมันก็ อึมันก็ฉี่อะไรทิ้งเอาไว้เหม็นไปหมด
ทั้งที่มันควรจะอยู่ในที่ของมันที่มีคนเอาอาหารไปให้อยู่แล้ว
นี่แหละคือความเดือดร้อนที่ป้าเล็กกับคนในชุมชนคนอื่นเขาเจอ
พอโตปุ๊บแมวมันไปได้เองใช่ไหมคะแมวก็ไปได้เอง
แต่คุณเอาอาหารมาไว้ไว้ซึ่งไว้ใต้สะพานเรา
ไม่ใช่ตรงนู้นนะใต้สะพานเราเราก็กั้นเรียบร้อยแล้ว
คุณก็เอาลื้อลื้อกระเบื้องเราออกเพื่อเอาอาหารยัดใส่เข้าไป
เสร็จปุ๊บฝนฟ้าตกน้ำเข้าขังอยู่ในอาหารน้ำอาหารแมวใช่ป่ะ
พอเสร็จปุ๊บอาหารแมวทีนี้ตัวเองไม่มาเก็บมาเก็บอีกที
รุ่งอีกวันหนึ่งมามืดสามทุ่มเข้ามาให้อาหารแมวมันซึ่งไม่ใช่ นะ
แล้วเขาบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะเราบอกไม่ใช่อันนี้คุณลงมาในที่เรา
อ่าลงไปที่เราเรามีภาพประกอบ ป้าเล็กบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพอถูกถ่ายคลิปแบบนี้แล้วไปโพสต์แบบนี้เนี่ย
คนก็ต่อว่าป้าเล็กเยอะแยะหาว่าโอ้โหใจคอโหดร้ายแบบนั้นแบบนี้
ยืนยันว่าป้าไม่เคยทำร้ายแมวตามที่ถูกกล่าวหาเลยนะฮะตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้ว
ข้อหาบุกรุกนะครับแล้วก็ข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ถ่ายคลิป
แล้วก็เอาคลิปไปลงนะฮะทำให้ป้าเขาเสียหายถูกต่อว่าเพื่อนบ้านในระแวก
เราก็ไปคุยด้วยนะครับ คือเพื่อนบ้านแถวเนี้ยบอกว่าการที่คุณนกเจ้าของคลิปเนี่ย
เอาอาหารมาให้แมวจรจัดถามว่าผิดไหมอันนี้ไม่ผิดนะแต่มันสร้างความเดือดร้อน
ให้กับเพื่อนบ้านคนอื่นพวกกลิ่นอาหารเหม็นเน่าอะไรพวกนี้นะฮะ
โอ้ยมีหมาอยู่ตัวสองตัว แล้วก็แล้วก็แมว แมวมีสี่ห้าตัวนะ
อันนี้มันออกมามัน มันไม่ได้กัดไม่ได้อะไรหรอก
แล้วเขาก็มาให้อาหารทีสามทุ่มมาสี่ทุ่มมาห้าทุ่มก็มาหกทุ่มก็มา
ได้รับผลกระทบก็คือจะมาเนี่ยวิ่งแล้วก็มาเยี่ยวมาอะไรอย่างนี้
มาขี้อย่างนี้คือมันเหม็นอะแล้วเรามีเด็กด้วย
แล้วตัวเองก็เป็นหืดหอบด้วยซึ่งไม่ถูกกับสัตว์กับพวกหมาอยู่แล้ว
ใช่เราก็เลยไม่เลี้ยง เอาเป็นว่าข้อสรุปของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางอบตบางตะไนเจ้าของพื้นที่ บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้ ค่ะ
กันยายนเดี๋ยวมาแก้ไขจัดการดูแลปัญหาให้กันแล้วกัน
เอาเป็นว่าเอาปัญหาของคนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่าเรื่องแมวก็สำคัญ นะ ค่ะ
เดี๋ยวจะดูแลแมวอะไรให้นะครับคนในชุมชนจะได้ไม่ต้องมามีปัญหากัน
เรื่องให้อาหารไม่ให้อาหารอะไรพวกนี้อีกนะครับ